กาน้ำพวกอะไรอย่างเงี้ยครับ ขอกรา
ฉันเป็นอะไรอะ
ถ้าไม่รู้จะเป็นอะไรลองเป็นเบาหวานดูค่ะพี่หนูตี
ท่านผู้มีอุปการะคุณทุกท่านคะ
ขณะนี้

แล้วอย่างนี้ไปพากผัวพากเมียเขาก็ไม่ลำบากใจ

โบแดงแสลงในใจอยากแช่งให้ตายด้วยภัยมาวอ ร้องได้ให้ล้